ไปดูเหตุการณ์โจรโรคจิตก่อเหตุขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงสองวันติด
ตอนนี้มีภาพกล้องวงจรปิดจับได้อย่างชัดเจน
แต่ว่าทางคนที่ก่อเหตุนั้นยังตามจับอยู่นะฮะไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นหลักฐานกล้องวงจรปิดในร้านซักผ้าครับผู้ชายคน
นี้ผู้ก่อเหตุใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยนะครับเข้ามาภายในร้านหรือค้นเสื้อผ้าต่างๆนะครับมีการขโมยนะฮะเสื้อผ้าไปด้วยนะครับ
สักประมาณตีสองนี่เป็นเหตุการณ์แบบมาช่วงกลางดึกเลยนะฮะ
หนึ่งกลางดึกวันที่สิบกันยายนครั้งแรกได้ชุดชั้นในผู้หญิง
ชั้นในนะครับตามข่าวบอกว่าขโมยกางเกงขายาวไปหนึ่งตัวนะครับ
สอบถามคุณพนาพรสงวนสัตว์อายุหกสิบปีเป็นเจ้าของร้านครับ
บอกว่าร้านเนี่ยถูกโจรโรคจิตเข้ามาขโมยชุดชั้นในสองรอบ
ทั้งทั้งที่มีกล้องวงจรปิดจับได้ชัดเจนนอกจากนี้ทางเจ้าของร้านซักผ้าบอกด้วยว่า
ตัวเองเนี่ยกลัวนะฮะพฤติการดังกล่าวอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงอื่นนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วเอาภาพวงจรปิดภาพนี้แหละนะครับ
ที่สพบางบัวทองที่นนทบุรีแล้วก็วิงวอนตำรวจนะฮะ
ตามจับหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่กล้ามาใช้บริการนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ตอนกลางคืนด้วยนะคะ